คุณผู้ชมครับกรณีที่หญิงไทยไปขับรถชนนักเรียนนักศึกษาเสียชีวิตในสหรัฐอเมริกานี่ตำรวจไทยนะครับ
ก็พยายามติดตามตัวจนพบตัวแล้วเธอยอมรับว่าตกใจนะครับ
แล้วก็ที่หนีกลับเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกลับไปรับโทษที่สหรัฐอเมริกาครับ
กรณีที่หญิงไทยนะครับขับรถยนต์ชนนายเบนจามินอายุ ยี่สิบสอง ปี
คนนี้เขาเป็นนักศึกษาเสียชีวิตเมื่อปีใหม่เลยหนึ่งมกราคมที่ผ่านมาที่รัฐมิชิแกนสหรัฐอเมริกา
แล้วผู้หญิงคนนี้หนีกลับประเทศไทยครับทางการสหรัฐได้สืบสวนจนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนางทับทิมอายุห้าสิบเจ็ดปี
ก็ออกหมายจับและประสานทางการไทยให้ติดตามตัว พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
เจ้าหน้าที่ได้รวบรวมข้อมูลของผู้ก่อเหตุแล้วสืบสวนจนทราบว่านางทับทิมนะครับกลับมาถึงประเทศไทย
ตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมหลังจากนั้นไปอยู่ที่ชลบุรี สิบกุมภาพันธ์ย้ายไปอยู่ที่ห้องพักแห่งหนึ่งนะครับที่
อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบจนพบตัวครับ นางทัพทิมยอมรับว่าเธอเองเนี่ยแหละเป็น
ใช่ไหมล่ะท้องฟ้ามืดมากปกติก็ขับรถไปทำงานไม่ค่อยจะมีคนข้ามแต่มีกวางอะนะฮะกวางเนี่ยจะข้าม
ถนน ซึ่งปกติเนี่ยเธอก็ไม่ได้ลงไปช่วยเพราะตกใจนะครับก็จะเห็นรถจอดอยู่ใกล้ๆเกรงว่าจะถูก
ดักปล้นนะครับก็คิดว่าชนกวางนะฮะตอนนั้นตกใจฮะ
ว่าคือว่าตอนนั้นเรารอรอตำรวจหรือรอใครมา
แต่ไม่ได้ไปช่วยเหลือหรอกเพราะว่า
กลัวตอนแรกคิดว่ามันเป็นการป้นด้วยซ้ำไปเพราะลักษณะมัน
เขาไม่ไม่ปกติอะเขาเดินมาแบบ

เหมือนคนจะแบบว่าจะให้เราจอดรถแล้วเขาจะมาจี้เราหรืออะไรทำนอง

นั้นคือว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพราะเราเห็นรถจอดอยู่คันหนึ่ง
เราก็เลยไม่กล้าที่จะลงไปอะค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษนะครับท่านบอกว่า
เจ้าตัวเนี่ยเสียใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเดินทางกลับไปรับโทษ
หลังจากนี้เดี๋ยวจะประสานทางการสหรัฐทำตามขั้นตอนส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนครับ